ครบแล้วนะคะสำหรับ เจ็ด วันอันตรายเป็นช่วงเวลาเฝ้าระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงครานที่เราเรียกย่อกัน
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คือสปทแถลงปิดศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มีการสรุปตัวเลขเจ็ดวันอันตรายออกมาแล้วแต่ว่าดูวันล่าสุดก็คือวันที่สิบเจ็ดเมษายนก่อนนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง ผู้เสียชีวิต สามสิบ ศพ ผู้บาดเจ็บ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
รวมเจ็ดวันสถิติทั้งหมดตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนจนถึงสิบเจ็ดเมษายนนะคะ
ครั้งนี่คือจำนวนอุบัติเหตุ
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามร้อยแปดสิบหก ศพ ผู้บาดเจ็บ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง รายค่ะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมมากที่สุดเชียงใหม่
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมมากที่สุดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ขณะที่มาตรการเมาไม่ขับจับยึดรถปีนี้
พบว่าสถิติตลอด เจ็ด วันมีผู้กระทำความผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุลดลง
มีผู้กระทำความผิดถูกดำเนินคดีรวม สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คน
ยึดรถทั้งสิ้นรวม เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง คันนะคะ
ตัวเลข สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณนี่เป็นเป็นสิ่งที่ลดลงจากปีที่แล้วแล้วนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ

ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น คนค่ะ